คุณผู้ชมมาดูทุกข์ของคนทำมาหากินกันบ้างดีกว่า
กำลังขายของดีเชิญลูกค้ามาต่อต่อกัน
รับเงินมาทอนไปรับเงินมาทอนไปไม่ได้ดู
พอจะนับเงินรวบรวมอ้าวแบงค์ปลอมซะอย่างนั้น
ก็โชคดีอยู่อย่างหนึ่งคือเป็นแบงค์ร้อยถ้าเป็นแบงค์พันนี่
หมดการทุนกำรงกำไรที่หามาทั้งวันหมดกัน
แต่นี่ก็เป็นแบงค์ปลอมมันก็ไม่ควรจะเกิดขึ้น
คุณใบเตยแม่ค้าขายน้ำมะพร้าวอยู่ที่ตลาดประชารัฐหน้าวัดประชานิมิตร
เทศบาลเมืองบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา
เอาแบงค์ร้อยซึ่งเป็นแบงค์ปลอมมาให้ดูคุณ
คุณนักข่าวช่วยหน่อยเถอะเนี่ยเจอมิจฉาชีพ
แบงค์ปลอมเนี่ยอารวาสอีกแล้ว
มันจะสีจืดจางหน่อยคุณผู้ชม

จะไม่เห็นลายน้ำพระบรมชายาลักษณ์นะครับ
แล้วพอจับก็จะดูว่ามันคล้ายกระดาษมันจะสากไม่ได้เรียบ
นะฮะแล้วก็ไม่ได้มีสะดุดเรื่องของหมึกพิมพ์หรือว่าลายน้ำพื้นผิวบนกระดาษ

แม่ค้าขายน้ำมะพร้าวบอกว่าโอ้โหลูกค้าเอาแบงค์ร้อยมาซื้อ
มาซื้อตอนเช้าและตอนเช้าลูกค้ามาซื้อกันเต็มหน้าร้านเลย
คนเยอะไปหมดเธอก็กุลีกุจอขายชั่วโมงเร่งด่วนแล้วนะฮะคนมาซื้อเยอะ
โอ้โหจับดูเท่านั้นรู้เลยว่าแบงค์ปลอมเป็นแบงค์ร้อยนะฮะ
แต่คุณใบเตยแม่ค้าก็ยังอะโอเคล่ะมองโลกในแง่นี้แล้วกัน
อาจจะไม่ตั้งใจหรือเปล่าอาจจะรับมาอีกทีนึง
แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่เขามองคือถ้าเกิดมันเป็นแบงค์ร้อยก็ยังโชคดี
ไม่ได้ขาดทุนอะไรมากแต่ถ้าเกิดเป็นแบงค์ห้าร้อยแบงค์พันนี่
น่าจะเมื่อวานทั้งวันขายฟรีแถมเข้าเนื้อขาดทุนอีกไม่เหลืออะไร
นะกว่าจะขายได้หนึ่งร้อยบาทพันหนึ่งนี่มันก็ทั้งวันนะฮะก็อยากฝากเตือนครับร้านค้าต่างต่างระวังนะตอนนี้อ่า
แก๊งนี้กำลังอารวาสอยู่ในพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมาทุกครั้งที่รับเงินมาตรวจสอบก่อนนะฮะ
ระวังมิจฉาชีพแบบนี้นะครับ